ใช่เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะคะ

แล้วไก่หันล่ะ ไก่หันแอบทางขวา
นี่แล้วคุณจะต้องลงน้ำไปเพื่อไล่ล่ามันหรือยัง

เขามีเมนูแปลกแต่จริงแต่อร่อยมากจริง
ส่วนจะเป็นเมนูอะไรไปดูกัน
ถึงเวลาพาคุณผู้ชมไปตลอดกินของเด็ดของโดนของดี
วันนี้มากันที่จังหวัดราชบุรี
เขาว่ากันว่าร้านนี้ของกินอร่อย
อยโอ้โห น่าจะเด็ดจริงล่ะครับ
ก็ดูจากจำนวนคนที่มารอคิวจ่ายตังค์หน้าร้านสิ

ว่าแต่ร้านนี้เขาขายอะไรกันล่ะครับเนี่ย
น่าจะเป็นไก่ย่างละมั้งครับ

งั้นคงจะเป็นหมูย่างกระมัง
เฮ้ยยังไม่ใช่อีกเหรอ
แล้วสรุปมันคืออะไรล่ะครับเนี่ย
โอ้นั่นไงกำลังแบกมาแล้ว
เฮ้ยไม่จริงอย่าอย่าบอกนะว่า

ทวีชัยฟาร์มยินดีต้อนรับครับ

ทำไมมีไอ้เข้ย่างทั้งตัวหน้าฟาร์มแบบนี้ล่ะครับ

เช่นซื้อมาตัวห้าพันขายตัวละพันอย่างนี้

เริ่มต้นเราทำยังไงว่าจะเอาเนื้อจราเข้มาทำยังไง

ลองทำหลายอย่างลูกชิ้นมั่งอะไรมั่ง
ชิมไปเรื่อยๆจนเออเราว่าน้ำจิ้มเนี่ยมันก็เข้าล็อกแล้ว
แล้วทำออกมาลองขายดูลองขายเล่นข้างถนนข้างอะไรอย่างนี้ดู
เรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่ผลตอบรับมาสูงมากคนนั้นซื้อมาทยอยมาซื้อมาซื้อจนเยอะ เยอะมาตอนนี้จนเยอะมากเลยนะ ทำแทบไม่ทันเลยครับ

เรียกว่าพี่สิทธิชัยเจ้าของฟาร์มเพาะพ่อแม่พันธุ์จอระเข้
เปลี่ยนวิกฤตในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำให้เป็นโอกาส
ด้วยการส่งจอระเข้ให้ลูกฟาร์มไปเลี้ยง
เมื่อถึงเวลาจอราเข้โตเต็มวัย
ก็ซื้อกลับมาเพื่อนำมาขายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แล้วรสชาติมันเป็นยังไงกันล่ะครับเนี่ย
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ทานจราเข้ย่างก็

แต่ว่ามันจะมีความเหนียวมากกว่าพวกเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่
ก็นุ่มครับเนื้อนุ่ม

ก็จะออกเหนียวนิดๆครับผม
ก็อร่อยดีครับผมต้องลองมาชิมดูครับ
ไม่เคยเลยครับปกติผมไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง

แต่ว่ามาที่นี่เห็นจระเข้ย่างเป็นตัวเลยครับ
ถูกใจครับเพราะว่ารสชาติโอเคใช้ได้นะครับอร่อย

ผมว่าน่าจะมาลองกันนะ
เพราะว่ารสชาติที่มันไม่น่าจะมีนะ
ในประเทศไทยที่จะอร่อยเท่าตรงนี้ นะครับ
เหตุผลที่พี่สิทธิชัยย่างจอราเข้ให้ลูกค้าเห็นทั้งตัว
เป็นเพราะไม่อยากโกหก
เดี๋ยวบางคนจะหาว่าเอาไก่เอาหมูหลังบ้านมาย่าง

ก็เลยย่างมันทั้งตัวริมถนน
ให้คนมามุงดูกันซะเลย

นี่คือบ้องตันช่วงหางของจราเข้

จะมีตรงข้างนี้อันหนึ่งและข้างนี้อันหนึ่ง

แค่นี้คือสุดยอดของจระเข้

ส่วนนี้ก็เป็นเนื้อจราเข้ย่าง

ใช้ทุกส่วนของจราเข้มารวมอยู่ในไม้เดียวกันหมด
ชิ้นหนึ่งก็ประมาณไม้หนึ่งก็ประมาณสักสามนาที

ไม่น่าเชื่อว่าจอระเข้ย่าง
จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขนาดนี้

พี่มีของดีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย

ซื้อเอาไปไปให้พระลงในการค้าขายมั่งแล้ว
คงจะดีเลยก็ลองดูอาจารย์ยงวัดโพศีเนี่ยครับครับ
ก็ไม่รู้ว่าตัวนี้ตัวนี้ทั้งให้โชคทั้งให้ทรัพย์เลย
สำหรับใครที่อยากจะลองชิมเนื้อจอระเข้ย่างแบบที่เห็นตัวเป็น
เดินทางกันไปเลยที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
สังเกตป้ายดีเห็นทวีชัยฟาร์มจอระเข้เมื่อไหร่

สำหรับผู้ที่อยากจะมาลองชิมเนื้อจระเข้ย่างนะครับ
ลงมาอำเภอปักท่อจังหวัดราชบุรี
เรามีจระเข้ย่างในราคาถูกแล้วคนเงินน้อยก็ทานได้
มาแล้วนี่เป็นไม้เป็นเสียบมาเลย
นี่ค่ะนี่คือเนื้อจอราเข้ย่าง

จริงไม่หลอกเลยอะเพราะว่าเราเห็นเป็นหัวเลย
เจ้าของร้านเขาบอกแล้วว่าเขาไม่อยากหลอกคน
เดี๋ยวจะหาว่าเอาเนื้อไก่เนื้อหมูอะไรมาย่างให้ลูกค้าทาน
มาเป็นเนี่ยค่ะเนื้อจราเข้ย่างอย่างที่เราเห็นกัน

ก็อยากกินเหมือนกันไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ทานเท่าไหร่
มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาด้วยนะบอกว่านี่

นี่ค่ะเนื้อจราเข้ที่มันเสียบไม้ส่วนนี้นะคุณผู้ชมเป็นเนื้อส่วนหางนะคะของจราเข้

มันอย่างที่เขาบอกคล้ายเนื้อไก่ใช่ไหม

มันน้อยนะดิฉันว่ามันน้อย
มันเหมาะกับว่าคนที่แบบว่าทานที่แบบว่าไม่อยากทานพวกที่ไขมันเยอะไง
เนื้อสัตว์แต่ว่าไม่มีไขมันเยอะก็นี่แหละจัดไป
เพราะว่าเนื้อจราเข้นี่โปรตีนสูง

มันก็หอมนะจริงมันไม่ได้มีกลิ่นข้าวกลิ่นสาบเยอะอะไรขนาดนั้น
แต่ด้วยความที่ว่าคุณพี่เขาใช้เครื่องเทศมาดีไง
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็แวะไปทานกันได้ลองดูเพราะว่าเห็นว่าไม้ละ
คุณพี่เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะมีจราเข้กวักก็เลยขายดิบขายดี
เพราะว่าเขานำเอาจราเข้ที่ตายแล้วเป็นลูกจราเข้ไปทำพิธี
เรียกโชคเรียกทรัพย์กับหลวงพ่อยวง
เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังประจำวัดโพศีที่ราชบุรีนั่นเอง
ก็เลยทำให้ขายดิบขายดีก็มาเป็นแบบว่าเครื่องลางของขัง
คนที่มีความเชื่อเขาก็เชื่อกันว่าจะเป็นแบบสิริมงคล
ทำให้การทำมาค่าขายขึ้นอะไรอย่างนี้เดี๋ยว
กินแล้วหน้าเป็นเหมือนจราเข้เลยเหรอ

ไม่ใช่ว่ารสชาติมันจะแบบกินข้าวกินสาบอะไรไม่มี
เพราะว่าไอ้ที่เขาหมักเครื่องเทศเขา
ผมเห็นเลยนะมีทั้งกระเทียมพริกไทย
ใช่คุณผู้ชมดูชัดว่ามันเหมือนเนื้อไก่ขนาดไหนเนี่ย
ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เลยนะว่าเป็นเนื้อจราเข้
แล้วก็หาทานยากด้วยลองดูนะคะ
เป็นส่วนที่ดีที่สุด มีหลายส่วน

ใช่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่า พักกันนะ

ไปเที่ยวไหนดี นี่เลยเกาะไข่แหล่งดำน้ำ
ไปดูทะเลอันดามันนี่ที่จังหวัดพังงา
สวยงามขนาดนี้เดี๋ยวจะพาไปติดตามกันหน่อยนะครับในช่วงหน้าครับ